เกดแก้วยังไม่รู้หรอกจนกว่าจะได้พิสูจน์
หอมแก้มป่าหนุ่มทีหนึ่งแล้วจะรู้ว่านี่คือเรื่องจริง ถูกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน ผู้

ขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่แห่ง
นะครับแน่นอนที่สุดครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันเลยเวลานี้ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพบกับเราสองคนและเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ชีวิต ลูก ทุ่งสู้ชีวิตก็เป็นที่รู้กันดีนะครับ
รายการของเราเป็นเกมโชว์ที่ง่ายที่สุดแล้ว

เธอก็เป็นแฟนรายการตัวยงของเราเหมือนกันนะคะ

ดูรายการของเราทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยค่ะ
เนื่องจากไม่สามารถเดินเหินได้อย่างสะดวกนะคะ

อยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีค่ะ
ดูไปแล้วก็นำเอาความรู้นะคะ

เธอจะสามารถคว้าไปได้อีกเท่าไหร่
งั้นเราไปย้อนดูภาพชีวิตของเธอกันอีกสักนิดนึงค่ะ

ชื่อเกดแก้ว นามสกุลปทุมไทย

อาศัยอยู่กับแฟนแล้วก็ลูกสาว

ห่างกับสามีสิบแปดปีค่ะ
เขาเป็นคนดีเป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัว

ชื่อน้องคณิ้งอายุสามขวบครึ่งค่ะ

แต่น่าสงสารตอนนี้แกป่วย

ทั้งปวดทั้งร้อนชาไปทั้งขาครับยืนนานไม่ได้ครับ
ยืนไม่เกินห้านาทีก็ต้องนั่ง
ทุกวันนี้เขาเขาเดินไม่ปกติคนนะครับมันเขาเอียงน่าสงสารมาก

คือเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะเป็นอย่างหนักเลย
ไปโดนควันโดนฝุ่นโดนอากาศ
เขาก็ไอทั้งไอทั้งจามนะคะเป็นเยอะ

มันก็เหมือนกับชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้เนอะ
มันอยู่ถนนมันอันตรายอะ
แฟนก็ไม่รู้จะทำงานได้อีกนานแค่ไหน
แล้วเขาก็เป็นหลายโรคอยากจะกลับไปอยู่บ้านนอก
มีบ้านอยู่หลังนึงเล็กอะค่ะอยู่
อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ
ถ้ามีทุนก็อยากจะไปค้าขาย
ขายไก่ย่างส้มตำค่ะเพราะเคยขายอะค่ะ

ถ้าร้องได้แล้วก็ร้านส้มตำเปิดแน่ครับ
เปิดถาวรไม่ผุบโผล่เหมือนสมัยก่อน
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณเกดแก้วร้อง

นั่นนะครับเรื่องราวของเธอนะครับ
ขอเอาความเจ็บปวดที่หลังมาเป็นพลังสู้เพื่อครอบครัวนะครับ

สวัสดีค่ะ
ก็เจอกัน เริ่มจะสนิทกันแล้ว

อันนี้ชักไม่ดีแล้วค่ะ

เหมือนเดิมคุณเกดแก้วก็มากับครอบครัวนะครับ
ก็คือคุณแม่นะครับคุณแม่ทองขันนะครับ
คุณแม่ของคุณเกดแก้วแล้วก็สามีนะครับ

สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณเกดแก้วเป็นนักสู้ชีวิตของเรา
บอกเราว่าต้องการหนึ่งแสนบาทนะครับ
ตอนนี้ เธอได้ไปแล้วนะครับ

ร้องเพลงที่หกผ่านไปโดยไม่ใช้ตัวช่วย

ก็ต้องมาบอกเผื่อคุณผู้ชมที่เขาไม่ทันได้ดูนะครับ

ไอ้หนึ่งแสนบาทเนี่ยคุณเกดแก้ว
เอาไปทำอะไรบ้างต้องการไปทำอะไรครับ
เอาไปเปิดร้านขายส้มตำอะค่ะ
แล้วก็ไปเป็นทุนไว้แล้วก็รักษาตัวค่ะ
เพราะว่าเป็นที่ป่วยเป็นกระดูกทับเส้นนี่แหละค่ะ
ณปัจจุบันพี่เกดแก้วก็คือว่าแน่นอนล่ะ

เพื่อให้สามีได้อยู่ใกล้เรา

และที่สำคัญเลยคือลูกได้ไปโรงเรียนสักที
ใช่ค่ะแกจะได้ไปส่งลูกไปโรงเรียนได้ค่ะ

ในฝันมันสวยงามขนาดไหนคะ
สวยงามค่ะคุณเป๊กกี้มันสวยอยู่แล้วค่ะ
เหมือนไฟนี่แหละค่ะเนี่ยสว่างหมดเลยค่ะ
ดีใจนะ ก็แหม่
ส้มตำในฝันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะนะ
ตอนนี้เนี่ยเพลงตามเป้าได้เป็นที่เรียบร้อย
แล้วแต่ว่าเกมยังไม่จบค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นไปอีกเท่านึงเลยค่ะ

เลยจากเป้าตั้งไว้หนึ่งแสน
ถ้าเพลงต่อไปพี่ทำได้อีกได้ไปอีกเท่านึง

เท่ากับว่าฝันหนึ่งแสนมันสองครั้งเต็มสองมือสองแสนเงินตั้งเยอะ

โอ้ยค่ะ
ลองนึกดูก่อนนึกดูก่อนให้มันให้มันสด
หลายชั้นเลยค่ะ โอ้โหมันบอกไม่ถูก หลายชั้น
นึกไม่ออกว่าถ้าได้สองแสนแล้วจะทำอะไรคือนึกไม่ออกจริงใช่ไหม

ยังค่ะวางแผนแค่แสนแรก วางแผนแค่แสน

ถ้าวางแผนทึกอะไรไม่ออกก็แบ่งผมคนละห้าหมื่นก็ได้
เผื่อจะนึกออกนะครับ
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าให้คุณป่าห้าหมื่นให้เป๊กแสนนึงเลยดีกว่า
เอาล่ะนะคะก็ขอให้ได้เกินกว่าที่ใจฝันไว้กันแล้วกัน

พร้อมแล้วนะคะตั้งสติให้ดีนะคะ

เกมนี้เป็นของพี่เกดแก้วค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ครับนับจากนี้ไปนะครับก็คือกำไรอย่างเดียว
ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งแสนตัวช่วยเหลืออีกสองตัวนะครับ
กฎิกาของเราเดินหน้าต่อไปที่เพลงที่เจ็ด

ลงนี้ สองแสนบาท

ถ้าอย่างนั้นอินโทรเพลงที่เจ็ดมาเลยครับ

ฟังอินโทรเพลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะพี่

ความยากง่ายสำหรับเราล่ะคะ
ก็ ยากอยู่ค่ะ

มันเป็นเพลงที่แบบ

ค่ะ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ
ถึงแม้จะท่องได้แต่ว่ามันมีเป็นพูดด้วยใช่ไหม

กลัวมันจะผิดอะ ค่ะ
ตัวช่วยเหลืออยู่สองตัวนะครับ
จากห้าแผ่นที่เหลือ

มีอ่านเพลงต้นฉบับให้ฟังหนึ่งท่อน

และอีกสองตัวที่เหลือก็คือ

กับข้ามเพลงนี้ไปเลยซึ่งดีที่สุด

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาท

จะสู้ หรือจะหยุดครับ

เอาล่ะ โอ้ยตื่นเต้นค่ะ

นั่นเท่ากับว่าโยนเงินหนึ่งแสนทิ้งแล้วนะคะ
ตอนนี้ไม่เอาแล้วหนึ่งแสน รอลุ้นสองแสน
หรือ ห้าหมื่น

เหมือนลอยคออยู่กลางทะเลนะครับ
แล้วทิ้งห่วงยางอันนี้ไปเอาอีกห่วงยางอันหนึ่งแล้ว

เหลือสิทธิ์ใช้อีกสองแผ่น

จากสามตัวช่วยนะคะ

เหลือสองตัวช่วยที่เรียกได้ว่างดงามเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในสองในห้า

ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ

แผ่น

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับก็คือ
อันนี้ไม่ได้ให้เบอร์ใครไว้ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ เพลงเก่งของคุณครับ เอา โอเค ใจเย็นๆหายใจก่อนพี่เกดแก้ว
เพลงเก่งเนี่ยมันเด็ดอยู่แล้วล่ะแต่ที่สำคัญ

ถูกทุกคำนะคะนะคะให้เพลง

งค่ะ นะคะพี่เซฟ นะฮะ

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่เจ็ด
เพลงมาครับ

เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้
เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้า
พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์
แทบจะไม่หายใจกันเลยนะครับเพลงนี้ นี่นะ
ลงไปนั่งอยู่กับพี่นะ
พี่ที่มานั่งดูเนี่ยทุกคนบอกโอ้โหไม่รู้ ทำได้ยังไง
มากนะเอาล่ะหายใจเข้า
ลึก เพลงที่เจ็ดมูล
ค่าสองแสนบาทคุณเกดแก้ว
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต